สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที ห้าสิบ นะคะซามิ น่าสีรักทรง้ สีค่ะ ได
โอเค โอเคอะวันนี้มาถึงรอบสามสิบคนละ รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าตอนแรกอะแอบกังวล เพราะว่าเราอะก็
จะพูดว่าไงคะ ปีนี้คือคนที่เข้ามาในรอบร้อยคนอะ มีศักยภาพหมดเลย
ทุกคนไม่มีใครแบบช็อตไมค์เลย เพราะฉะนั้นที่ตรงเนี้ยมันเลยค่อนข้าง
คบ มันเป็นใครก็ได้ใน หนึ่งร้อย ที่จะเหลือ สามสิบ คน แต่พอ
สุดท้ายแล้วเราเข้ามาได้ก็ happy ค่ะ อืม แน่นอนว่าอะมันก็จะเป็น
เรื่องของไม่ได้ไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะอะเราเป็นนางงามผิวสีที่ได้ผ่านเข้ารอบมาเรารู้สึกยังไงบ้าง
เนี่ยก็จะโดนพูดว่าจริงๆที่เขาให้เข้าสามสิบคนน่ะ
เพราะว่าจะเอามาเป็นแค่กระแส
แต่ณจุดนี้หนูว่าหลายๆคนคงรู้แล้วแหละว่าหนูอะมีศักย

โอ้ อย่างศักยภาพของเรามีด้านไหนที่แบบเฮ้ยเราเราเป็น เรารู้สึกว่ามันมันเรามั่นใจ

หนูรู้สึกว่าที่หนูมั่นใจน่าจะเป็น skill ในการพูด
เพราะหนูเป็นคนอ่านหนังสือเยอะ แล้วก็มันจะมีชุดคำพูดที่แบบว่ามันติดมากับเรา
หนูจะเป็นคนที่คิดได้เร็วแล้วก็ขมวดแล้วก็รวบคำ อ่า
แล้วก็สรุปออกมาแบบตรงพอยต์ได้ง่าย หนูจะไม่ค่อยพูดออกทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะตอบได้ตรงคำถามหนูว่าเนี่ยน่าจะเป็นจุดแข็งของหนู
ซานีน่าคะหนังสือที่อ่านเยอะนี่หนังสือประเภทไหนเอ่ย
หนูอ่านทุกเรื่องเลยค่ะตั้งแต่วรรณคดีจนถึงหนังสือที่แบบว่า
อะหลักๆก็หนูเรียนกฎหมายก็จะมีเรื่องของประมวลกฎหมายมาด้วยใช่ค่ะ

นิติศาสตร์รามค่ะเรียนนิติศาสตร์ราม จบไปแล้วค่ะ ใช่ใช่ ปีไหนแล้ว จบไปแล้ว หนูเป็นลูกครึ่งหนูเป็นลูกครึ่งไทย เป็นไทยแอฟริกันอเมริกันค่ะ

ไม่มีคอนแท็กเลยค่ะหนูไม่เคยเห็นหน้าไม่มีการติดต่อกันเลย

ก็ตั้งแต่มีหนูก็คือขาดการติดต่อไปเลย
อ๋อแสดงว่า คุณคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่หนูยังเด็ก แยกทาง
หนูไม่ทราบเลยอะค่ะ ไม่รู้ว่าแบบ ไม่ไม่มีหน้าตาไม่อะไร ไม่เคยเจอเลย

เราได้ถามเรื่องคุณพ่อกับคุณแม่ไหมคะว่าแบบอะไรยังไง
จริงหนูไม่ได้ถามเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือแม่ค่อนข้างที่จะแบบเข้มแข็งมาก
แต่เขาไม่ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูแบบขาดหรือบกพร่องในเรื่องพ่อ
หนูก็เลยไม่ได้ถามตรงนั้นและอีกอย่างหนึ่งหนูรู้สึกว่าถ้าเขาอยากจะเล่าเขาเล่าเอง

มีค่ะ มีพี่น้องสี่คนนะคะ มีพี่สาว พี่ชาย แล้วก็มีตัวซา แล้วก็มีน้องสาวค่ะ
แล้วก็อ่าซาเป็นผิวสีคนเดียว
เรามีความคิดจะตามหาคุณพ่อไหมคะ ไม่
แต่ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสได้เจอก็คือก็อยากรู้แหละว่า เราเขาเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราอะ
เราก็อยากรู้ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงทัศนคติเขาเป็นยังไง
วิธีการพูดวิธีการคิดเขาเป็นยังไงก็อยากทำความรู้จักเหมือนกัน
เราเคยแบบถามแม่ไหมว่าอยากอยากเห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่คือ

คือแม่มาบอกจริงๆว่าเออเธอไม่ไม่ได้แบบเธอพ่อกับอะไรแยกกันเธอมีพ่ออะไรอย่างเงี้ยตอนประมาณอายุสิบห้า
หนูก็เลยแบบตั้งแต่นั้นหนูโตมากับการที่ชินเคยชินว่าไม่ได้พูดถึงพ่อ
มันก็เลยไม่เป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันขาดหรือมันต้องเจอหรือมันยังไง
แต่ถ้ามีโอกาสได้เจอหนูอยากเจออยู่แล้ว
แน่นอนว่าหลังจากวันนี้ชีวิตจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าทุกคนรู้เรื่องราวของเรา เรา ค่ะ

จะใช้ตรงเนี้ยเพื่อตามหาพ่อไหม อืม
ถ้ามันเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่จะทำให้เจอกันหนูว่าก็เป็นทิศทางที่ดีนะคะ
เพราะอย่างน้อยๆที่สุดเราก็ต้องอยากรู้แหละว่าเขาเป็นใคร
ชีวิตที่ผ่านมาของเราเป็นยังไงบ้างการใช้ชีวิตกับคุณแม่

โรงเรียนหนูก็จะแบบออกแนวแบบชนบทหน่อยแต่ว่ามันก็มีความสุขนะคะมันก็อย่างนั้น
มันอาจจะยากลำบากบ้างด้วยการเดินทางมันอาจจะไกลสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างอื่นก็
ไม่ได้มีอุปสรรคหนูก็ใช้ชีวิตปกติเลย

นั่งไปโรงเรียนได้คือรอบหกโมงตรง ถ้าพลาดรอบเนี้ย อืม
คือหนูจะต้องไปสาย เพราะฉะนั้นหนูจะต้องตื่นให้ทันรอบนี้ในทุกๆวัน ก็จะตื่นอ่าไปรถโดยสารก็จะห่างประมาณเจ็ดถึงสิบ อืม
กิโลประมาณเนี้ยค่ะ ไปกลับโรงเรียน แล้วบวกกับด้วยตอนที่หนูเรียนเนี่ย หนูว่าชอบทำกิจกรรมมาก
หนูก็ทำกิจกรรมทั้งร้องเพลงประสานเสียงเอ่อร้องเพลงลูกทุ่งวงดนตรีของโรง
เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีพูดแบบ

อะที่หนูเข้าไปโรงเรียนวันแรก

วันนั้นน่ะหนูโดนล้อโดนแกล้งหนักมาก

แล้วหนูก็บอกกับเขาว่าเนี่ยหนูไม่อยากไปโรงเรียนเลย

แล้วแม่ก็บอกหนูว่าเขาล้อเรื่องอะไรคะ

อีดำตับเป็ด ลูกนิโก
ไม่มีพ่อหรือแบบทุกอย่าง
อะไรเงี้ยที่เขาจะพูดแต่ตอนนั้นน่ะหนู
หนูไม่ได้โกรธนะแต่หนูไม่เข้าใจ

เท่าหนูหรือมากกว่าหนูก็ล้อหนูว่าผิวดำ

ผมหยอง หนูก็เลยไม่เข้าใจว่า

ถึงเรื่องเชื้อชาติถูกต้องไหมคะ
เราก็จะไม่ได้เราก็เลยไม่เข้าใจงงๆอะไรประมาณนี้

ทุกวันมันก็เลยไม่โอเค ก็กลับมาคุยกับแม่ว่าแม่ไม่อยากไปโรงเรียนแล้วมันไม่สนุกเลยแม่ก็เลย
ว่าถ้าเอาอย่างนี้แม่พูดเอาอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเธอไปแล้วเธอ เธอไปโรงเรียนแล้วเธอโดนแกล้งเธอโดน
ร้ายเธอโดนว่าแล้วเธอไม่ไม่สู้เธอไม่ดูแลตัวเองเธอคาดหวังให้ฉันช่วยอะไร ถ้าแบบไม่สู้เองแล้ว อืม

เขาก็เลยบอกว่าถ้าวันถ้าวันไหนกลับมาหาเขาแล้วบอกว่าวันนี้โดนแกล้งมาอีก
ไม่สู้มาอีกเขาจะตีซ้ำเท่าจำนวนที่โดนมา อ๋
หมายความว่าเขาสอนให้เราต้องสู้ตั้งแต่เด็กอย่างนี้ค่ะ
แต่หนูไม่ได้มีปัญหากับรูปร่างหน้าตาตัวเองนะหนูออกจะภูมิใจด้วยซ้ำ
หนูรู้สึกว่าหนูสวยอะตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าหนูสวยแล้วหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าหน้าหนูมันแย่
หรือแบบอัป ลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ภูมิใจของหนูมาตั้งแต่เด็ก อืม
และยิ่งพอแม่มาพูดอย่างนี้ปุ๊บมันก็เลยเพิ่มความมั่นใจไปอีก
เพราะว่าครอบครัวมันเป็นสถาบันที่เล็กที่สุดและมันอบอุ่นที่สุดสำหรับหนู
พี่น้องหนูอะถึงจะเป็นเอเชียใช่ไหมคะไม่ใช่ไม่ใช่ผิวสีแต่ทุกคนในบ้านไม่เคยพูดหรือว่าล้อหนูเรื่องกับสีผิวเลยแม้แต่ครั้งเดียว
หนำซ้ำอะเวลาที่หนูโดนอะไรแบบเนี้ยเขาออกรับแทนแบบแรงมาก
หนูรู้สึกว่า คนกลุ่มนี้คือคนที่ support หนูรักหนูจริงๆหนูเลยให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวมากที่สุด
หนูจะอยากบอกหนูไม่ได้บอกกับคนที่ว่าอะไรหนูนะหนูอยากบอกกับเด็ก
หลายๆคนที่ยังผ่านตรงนี้ไปไม่ได้มากกว่า
แน่นอนว่าเราต้นทุนไม่เท่ากัน บางคน
ครอบครัวอาจจะไม่ได้อบอุ่นเท่าหนูอะ
หรือบางคนอาจจะไม่ได้มีคน support มากขนาดนี้ แต่ให้ดูเรา
ว่าเราเนี่ยก็แทบไม่มีต้นทุนอะไรเลยในชีวิตแต่ท้ายที่สุดอะเรายังผ่านมาได้
มันเริ่มจากข้อเดียวคือ เรารักและภาคภูมิใจในตัวเอง
ถ้าคุณเริ่มจากข้อนี้ได้ คุณทำอะไรก็ได้แล้วในโลกนี้
ชีวิตที่ผ่านมาของเราอะค่ะ มันเป็นไงบ้างมันลำบากไหม
ลำบากค่ะลำบากหนูจะอยู่กับการที่เดี๋ยวโดนสลัดตัดน้ำตัดไฟ อ่า
เดี๋ยววันนี้มีน้ำอีกสักพักหนึ่งไฟตัดอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็จะจุดเทียนอ่านหนังสือเขียนหนังสืออย่างเงี้ย
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วหนูก็เลยไม่รู้หนูชินอะมั้
หนูก็เลยไม่รู้สึกว่ามันลำบากอะไรนะคะ หรือแบบ
คือบ้านหนูมันจะเป็นเหมือนฝ่ายข้ามน้ำแล้วน้ำมันจะท่วมทุกปี
เสื้อนักเรียน กางเกงสเตย์
แล้วถอดกระโปรงพับใส่ถุงพลาสติกใส่กระเป๋านักเรียนเอารองเท้าถุงเท้าใส่กระเป๋าแล้วก็เดินข้ามน้ำมา
พอข้ามมาเสร็จปุ๊บ หนูถึงจะมาล้างเท้าไป
มันจะมีบ้านเพื่อนบ้านแบบที่เป็นแบบรู้จักกับแม่ขอเขาล้างเท้าแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ค่อยขึ้นไปโรงเรียนหรือช่วงไหนที่ไฟตัดอย่างเงี้ยหนูก็จะใส่ชุดที่ยับไปก่อนแล้วไปถึงโรงเรียนให้เร็วที่สุดแล้วเข้าไปหาครูที่ปรึกษาเพื่อเอาเตารีดไปรีดผ้าเพื่อให้ผ้าเราเราจะไปบอกครูว่าครูคะไฟหนูตัดหนูเลยไม่รีดผ้า
ค่าใช้จ่ายแล้ว คือปกติมันมีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ขาดแคลนขนาดนั้น
แต่พอช่วงที่เขาทำงานเริ่มไม่ได้หนูก็ต้องเริ่มผันตัวเองมาเป็นเสาหลักและ
ปุ๊บพออายุหนูเต็มสิบห้าสิ่งแรกหนูไปทำคือสมัครงานเซเว่น
สมัครงานเซเว่นทำงานแล้วก็สลับไปเรียนกลับมาตอนเย็นก็ไปรับจ้าง
เขาจะเป็นป้าของเพื่อนนะคะ เปิดร้านอาหารล้างชาม

เสาร์อาทิตย์หนูก็ไปรับจ้างตัดต้นข้าวโพดเพื่อวันจันทร์ถึงศุกร์

ปมด้อยแล้วแบบท้ออะไรอย่างเงี้ย มันมีช่วงที่ผ่านไปไม่ได้อยู่นะคะ
แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูรักตัวเองหนูไม่อยากเห็นตัวเองเศร้า
เพราะว่าหนูเคยทิ้งเวลาอยู่กับตัวเองนาน
มันมีซีนหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าอันนี้มันจะไม่เกิดขึ้นกับหนูอีกแล้ว
จะไม่ร้องไห้กับเรื่องพวกนี้แล้ว
คือหนูอะโดนเพื่อนว่ามากจนหนูเก็บไปฝันว่าแบบ
ถ้าตื่นเช้ามาเราขาวอะทุกคนจะรักเรา
พอตื่นเช้ามาสิ่งแรกหนูทำคือเอาสกอตไบรท์ที่ขัดอะมาขัดตัวหนู

แต่ท้ายที่สุดขัดไปมันแสบพี่มันไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหมคะ
มันไม่ขาวขึ้นแน่นอนเราก็ยังเป็นเราอยู่
เราจะนอนตื่นอีกกี่เช้า เราก็ยังผิวสีนี้อยู่ ผมเราก็ยังหยิกอยู่
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้
แล้วแม่หนูเองอะเขาไม่เคยพูดเลยนะว่าเฮ้ยเธอต้องขาวขึ้นนะ
เธอถึงไม่สวยเท่าลูกบ้านนั้น ผมเธอหนีบสิจะได้สวยเท่าลูกบ้านนี้
เขาไม่เคยพูดอะเขาบอกว่าแบบนี้ล่ะสวยแบบนี้แหละดีเป็นตัวเองแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เลยผ่านตรงนั้นมาและอีกอย่างหนึ่งหนูรู้สึกว่าถ้าหนูอ่อนแอหนูล้มปั๊บ
แล้วใครจะ support แม่หนูใครจะ support น้องหนูถูกต้องไหมคะ
เพราะเรามีกันแค่นี้มีแค่กลุ่มเล็กๆเราไม่มีญาติเยอะไม่มีอะไรเพราะฉะ
หนูไม่ คำว่าไม่มีแม้แต่ บาทเดียวเกิดขึ้นกับหนูนะ เคยมี moment ดังนั้น

แล้วบอกพี่คะเดี๋ยววันหนูมีอะหนูเอามาคืนนะ

ก็จะเป็น feel นี้มันไม่มีคือมันไม่มีจริง ๆ

ก็เอาน้ำร้อนต้มแล้วแบบที่บ้านหนูมันจะเป็นบ่อปลาถัดไปสี่บ่อ
หนูก็เด็ดผักบุ้งกันอะแล้วก็ต้มใส่เกลือแล้วก็นั่งกินกับแม่
แล้วก็ขำมันตลกไปแล้วอะเพราะว่าหนูผ่านมาจนแบบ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
คนเรามันหลากหลายเพราะฉะนั้นมันมีความงดงามในทุกรูปแบบ
หนูก็เลยมา แต่หนูไม่ได้มาเพื่อจะมาบอกว่า
มาจ้างงานหนูนะมา support หนูมาให้ค่าหนู
หนูไม่ได้มองตรงนั้นหนูมาในจุดเนี้ย

พี่คนนี้แม่งเจ๋งว่ะแม่งผ่านมาได้

หนูไม่ได้มาเพื่อแบบว่าเอ้ยเธอมาแบบ
เธอเห็นฉันไหมฉันผ่านมาอย่างยากลำบาก

มาเพื่อจะส่งต่อสิ่งที่หนูมีอยู่อะ
Empower พลังความแข็งแกร่งความสู้

เพราะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเหยียดเชื้อชาติสีผิว

อย่างที่พี่บอกตั้งแต่การค้าทาสมา
ทุกอย่างมันสะสมอะเป็นเวลเป็นเวล

และมันไม่ได้รับการแก้ไขแบบตรงจุดสักที อืม กับเวทีนี้ ยังไงบ้าง ซามีน่าคาดหวังไว้ ยังไงบ้างคะกับเวทีนี้ จริงๆหนูคาดหวังไว้ให้ไม่ได้มากที่สุดละค่ะ เพราะอย่างที่บอกเนาะเขาไม่ได้มองแค่ความงามอย่างเดียว หนูยอมรับตรงนี้เลยนะ

มั่นใจใครก็ไม่สู้หนูเหมือนกัน อ่า สุดย อดลูกสาว เอ้ยเดี๋ยวเรื่อง ห้อง ภาพที่แชร์อะค่ะอันนั้นมันเป็นห้องเช่าของเรา อ่า อ่า ใช่ก็คือตอนแรกใช่ไหมคะหนูว่าเคยมาเช่าห้องตรงนี้อยู่แล้ว
ตอนที่สมัยเรียนราม แล้วก็พอเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็กลับไปอยู่ก่อนเพราะว่า ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้เนาะ
มันก็มีก็กลับไปก่อนแล้วเขาจะบอกช่วงประกวด
หนูว่าไปกลับจากสระบุรีซึ่งมานั่งรถหลายต่อแล้วมันพักผ่อนน้อยไม่เพียงพออย่างเงี้ยค่ะ
เวลาหนูกลัวคือมันต้องใช้สมองหนักร่างกายมันต้องพร้อม
แล้วต่อให้หนูแบบมีศักยภาพขนาดไหนแต่พักผ่อนไม่เพียงพอหนูตอบเอออย่างเงี้ย
มันเกมเลยเพราะว่าเขาวัดหนูทุกวินาที
ตั้งแต่ เดินเข้ากองไปแล้วเขาเช็คแล้วว่าคุณขาดตรงไหน
คุณบกพร่องในเรื่องอะไร เราจะใช้คุณในทิศทางไหนต่อไป
มันคือการเก็บคะแนนทั้งหมด หนูไม่อยากให้พลาดแม้แต่จุดเดียวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
หนูก็เลยอะมาเช่า แต่ทีนี้พอในรอบ สามสิบ คนอะ
หนูบอกเลยหนูก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะเข้า เพราะบอกว่าที่มันเบียดแล้วทุกคนมีศักยภาพหมดทุกคนจริงๆ
แล้วหนูก็เลยคุยกับแม่ว่าแม่ยังไงดี ถ้าเกิดสมมติเราเช่าเนี่ย
ถ้าเราไม่เข้าสามสิบเนี่ยเป้วเลยเพราะว่ามันต้องมัดจำสามเดือนถูกต้องไหมคะ
แม่ก็บอกว่าลองดูก่อนไหมอะไรเงี้ยเพราะอย่างน้อยที่สุดถ้ายังไม่ได้เข้าสามสิบอะ
ก็ลองลองคิดดูก่อนว่าเราจะทำอะไรต่อไปได้บ้าง แม่ก็สนับสนุนก็เลยว่าโอเคงั้นเช่า
หนูก็เลยเช่าวันที่ก่อนออดิชั่นนะคะประมาณวันที่หกหนูก็ขึ้นมาเนาะ
แล้วก็เช่าห้องมัดจำอะไรเสร็จเรียบร้อยข้าวของก็เลยจะรกเลอะเทอะอย่างนั้นเพราะมันไม่มีเวลาจัด
ก็คือหนูแบบขนขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะขนขึ้นมาก่อนเพราะว่าขาดดีกว่าแบบ
ไอ้เหลือดีกว่าขาดอะก็ขนขนขึ้นมาก่อน ก็เลยยังแบบเละเทะไปหมดห้องยังไม่มีเวลาจัด
แล้วพอขึ้นมาปุ๊บก็โอเคโชคดีที่แบบได้สามสิบก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่เราจ่ายไปมันก็ไม่ฟรีไม่ เปล่า ค่า ค่าเช่า
ค่ะ มันอยู่ไกลหน่อย หนูอาจจะต้องตื่นเช้านิดนึง แต่ว่ามันก็มัน save หนูน่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกตอนแรกหนูไม่รู้หนูจะเข้าสามสิบหรือเปล่า ถ้าหนูจ่ายสามพันห้าสี่พันอันนั้นมันคือสองเดือนถูกต้องไหมคะ
หนูสามารถอยู่ได้แล้วสองเดือน แล้วหนูนี่ก็มีค่ากินค่ารถอีกแล้วตอนแรกคือหนูแบบ
หนูเครียดมาก เพราะว่า ตอนแรกหนูสะสมเงินไว้ก้อนหนึ่งในช่วงโควิด แล้วพอโควิดปุ๊บ
เงินตอนนั้นอะหนูชักออกมาใช้หมดเลย พอหมดปุ๊บมันก็เครียดยังไงหนูก็แบบโพสต์ในโซเชียลว่าแบบอืม
ใครที่จะจะ support สามารถแบบจ้างงานหนูได้เพราะหนูไม่อยากรับเป็นเงินสดจากใคร
รู้สึกว่าถ้ามาจ้างงานนะจ้างงานหนูอะ support หนูหนูก็ทำงานคืนคุณคือมันแบบว่าก็แลกเปลี่ยนกัน
แต่ถ้าเกิดอยู่ๆคุณโอนเงินสดมาให้หนูเลยหนูรู้สึกว่าหนูเป็นแค่คนรับอะหนูนอนรับอะคุณไม่ได้อะไรจากหนูเลย
จากความสบายใจที่ได้ช่วยเหลือเด็กคนนึงหนูรู้สึกว่าแบบนี้แลกเปลี่ยนกันมันโอเคกว่า
แต่ก็โชคดีที่แบบเพื่อนๆหนูสมัยมัธยมอะค่ะ คือตอนสมัยมัธยมเนี่ยไม่มีการล้อกันเกิดขึ้นแล้ว
เพื่อนๆก็รวมกลุ่มกันมาแล้วก็จะมีพวกผู้ใหญ่ที่สมัยเด็กๆเนี่ยเขาเอ็นดูเราเขาก็รวมเงินมาให้หนูส่วนหนึ่งเพื่อที่หนูจะแบบมาต่อยอดได้ก็เลยแบบมีค่ารถไปกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูออกค่าใช้จ่ายเองทุกอย่างหมดเลยเหรอคะ ในการประกวดครั้งเนี้ย ใช่เพราะว่าหนู
ใช่หนูไม่มีทีมไม่มีคนสนับสนุน support อย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาตรงเนี้ยก็จะมีเพื่อนๆที่เคยทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแบบ connection เขาบอกว่าเนี่ยพี่คนเนี้ยช่วยเรื่องนี้ได้นะพี่คนนี้ช่วยเรื่องนี้ได้นะก็แบบจะมีพี่เข้ามาช่วยบ้างแบบอะพี่คนนี้หาชุดนี้ให้พี่คนนี้ดูชุดนี้ให้ประมาณนี้ค่ะเป็นส่วนๆไป
ตอนนี้ถ้าอย่างห้องที่เราอยู่นี่เป็นห้องพื้นฐานทั่วไปอะไรเงี้ยมี แอร์ พัดลมอะไร ยังไง พื้นฐานค่ะ ไม่มีค่ะเป็นห้องเปล่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทคือห้องเปล่า อืม สภาพก็อย่างที่เห็นเลยใช่ไหมคะ แต่เราก็อยู่ได้ ว่า อืมใช่ค่ะใช่ อยู่ ได้ ค่ะเพราะว่าสำหรับหนูว่ามันก็แค่ที่นอนอะ ใช่ อันนี้หนูว่าเป็นห่วงเพราะว่าอย่างที่อยู่บ้านที่สระบุรีอะค่ะถึงมันจะเป็นบ้านไม้ปกติแต่ว่ามันก็กว้างกว่านี้แล้วแม่หนูคือจะเขาจะแบบสุขภาพไม่ค่อยดีอะเดี๋ยวแบบแอร์ก็จะไอจะอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วง แต่ว่าคุณแม่มาอยู่ช่วยดูแล ด้วย

หนูว่าก็ต้องหวังนะคะ ต้องหวังอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะทำสิ่งอื่นสิ่งใดในชีวิตอะเราไม่ไม่นึกถึงการก้าวหน้าในชีวิตหรอ ถ้าอย่างนั้นนอนอยู่บ้านหนูว่าไม่ต้องมาถูกต้องไหมคะ เราต้องคาดหวังที่มันจะดีขึ้นไปอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดหนูดีขึ้น ชีวิตหนูดีขึ้นอะคนข้างหลังหนูก็ดีด้วยแม่หนูก็สบายพี่น้องหนูอ่า อ่า
โหลด True Wallet นะคะ แล้วก็โหวตให้กับสาวๆ ได้เหมือนกัน